พฤษภาคมเนี่ยถ้าคุณจะไปใช้สิทธิเลือกตั้งระวังเรื่องการแต่งกายหน่อยนะส่วนใครจะเรียก
โอ้โหฝนเทเลย สุดสัปดาห์นี้จะมีฝนตกต่อเนื่องจากอิทธิพลของพายุไซโคลนโมคาครับ
โดยกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนว่าพายุไซโคลนโมคาในอ่าวเบงกอลตอนกลาง
เคลื่อนตัวขึ้นทางเหนือค่อนไปทางตะวันตกอย่างช้า
คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเมียนมาในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า พฤษภาคมนี้
จะส่งผลจะส่งอิทธิพลให้ไทยมีฝนตกต่อเนื่องครับ
และมีตกหนักบางแห่งด้วยทั้งภาคเหนือภาคกลางตะวันออกใต้
กรุงเทพและปริมณฑลก็โดนครับ
ต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโครนถล่มด้วย
วันอาทิตย์นี้ใครจะไปใช้สิทธิเลือกตั้งก็พกร่มไปด้วยก็จะดีนะครับ
และใครต้องไปหน่วยเลือกตั้งด้วยแท็กซี่เนี่ยมีส่วนลดมาบอกกัน
โดยไลน์แมนแท็กซี่ครับได้ประกาศเก็บค่าธรรมเนียมเรียกรถ
ในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมเพื่อร่วมเป็นหนึ่งเสียงที่จะกระตุ้นให้คนไทย
ออกไปเลือกตั้งกันในแคมเปญทุกเสียงมีค่าครับ
โดยผู้ใช้บริการจะจ่ายเพียงค่ามิเตอร์ตามระยะทางจริงใช้บริการเท่านั้น
ไม่เก็บค่าเรียกรถนะเพียงเข้าแอป ไลน์ แมน
แล้วเลือกบริการแท็กซี่ได้ทุกเขตพื้นที่ในเขตกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานี
สมุทรปราการนครปฐมและสมุทรสาครแล้วก็ใส่โค้ดไว้ว่า
เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับคนที่จะไปใช้สิทธิเลือกตั้งนะครับ
ต้องย้ำเตือนกันอีกครั้งเลยวันเลือกตั้งวันอาทิตย์นี้
ใครไปเลือกตั้งให้งดเว้นการสวมเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายกระเป๋าหมวก
ที่มีโลโก้หมายเลขพักหรือสัญลักษณ์พักการเมือง
หรือผู้สมัครสอสอไปในหน่วยเลือกตั้งนะ
แล้วก็จะถือว่าทั้งหมดนี้เป็นการโฆษณาหาเสียงผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับ
และตั้งแต่เวลาหกโมงเย็นของวันเสาร์ที่สิบสามพฤษภาคมก็คือวันพรุ่งนี้
สิ้นสุดวันเลือกตั้งวันอาทิตย์ที่สิบสี่พฤษภาคม
ห้ามโฆษณาหาเสียงห้ามโพสต์ภาพสัญลักษณ์โลโก้พักใดๆแล้วนะครับ
ใครฝ่าฝืนมีโทษด้วยจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับครับ